กิจกรรมดีๆนะคะที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของการศึกษา

ได้จัดอบรมสัมมนาหนึ่งขึ้นมานะคะ
ก็คือสัมมนาความเป็นพลเมืองดีให้กับครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในภาคกลางและภาคตะวันออก
มีครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคกลางภาคตะวันออกร้อยคนจาก สามสิบสาม โรงเรียนมาเข้าร่วมอบรม
โดยมีนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาด้วย
แล้วก็ยังได้เน้นย้ำให้ครูทุกคนนำความรู้ไปปรับใช้ในการเรียนการสอน
ให้กับนักเรียนในเครือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จะได้ส่งเสริมให้เป็นบุคลากรที่ดีมีคุณภาพค่ะ
เราคิดว่าการฝึกคนให้เป็นคนดีเนี่ยสามารถจะทำได้นะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องซึ่ง ทำได้ไม่ยากนัก
แต่ถ้าหากว่าครูได้ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้
ในการเปิดห้องเรียนขึ้นมา
การสอนความเป็นพลเมืองดีนี่เขา
เด็กคงไม่สามารถจะซึมซับเอาไปได้
จากการที่ครูมารับการอบรมแล้วกลับไป
แล้วก็เด็กก็จะกลายเป็นพลเมืองดีขึ้นมานะครับ

ก็คงไม่ใช้วิธีการสอนแบบท่องจำในแบบเดิมนะครับ
ก็ต้องสอนให้เด็กได้เห็นตัวอย่าง
แล้วก็ได้รู้จักคิดว่า
ที่เขาว่าเป็นคนซื่อสัตว์สุจริต

เป็นคนประพฤติดีนั้นประพฤติอย่างไร
เคารพกติกาเคารพความเห็นของคนอื่น
ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเอง
ซึ่งเป็นหน้าที่ของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย

อันนี้เป็นเรื่องซึ่งเราต้องให้ความรู้กับเด็ก

การจัดอบรมครั้งนี้จัดโดยบริษัทวัชรพลจำกัด
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
เพื่อที่จะให้ครูนำไปใช้เป็นแนวทาง
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสู่ห้องเรียน

สอดคล้องตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ

แล้วก็ส่งเสริมให้ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง

แล้วก็นำไปประยุกต์ในการจัดกิจกรรม